ปราบรามเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าหามเร่ตามชายหาด
หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวเขาร้องเรียนไป จัดระเบียบ ก็ไปจัดระเบียบ
กันหน่อยพอไปแล้วเจอพ่อค้าแม่ค้ารุมฮะ
ไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้ปราบรามก็เลยต้องถอนออกมา
ยกเลิกภารกิจนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์เลยครับ
ก็เนี่ยฮะพ่อค้าแม่ค้าก็วางขายมันตรงชายหาดอย่างนี้นะนะ

แล้วพ่อค้าแม่ค้าไปไล่เทศกิจเหรอ?

อ๋อนี่แหละกฎหมู่เหนือกฎหมายใช่ไหมเนี่ย
คือจริงชายหาดนี้นักท่องเที่ยวเขาจะนอนอาบแดดกันไป
แต่แม่ค้าก็ไปนั่งปักหลักขายของกัน

คนทำกฎหมายเขาจะทำงานไม่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่เคารพกฎหมายด้วยนะฮะ

ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจขององค์การบริหารส่วนตำบลอบตอ่าวนาง
จังหวัดกระบี่จับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ตามชายหาดอ่าวนางครับ
เรียนว่าถูกบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารบกวน
คือนอนอาบแดดอยู่ก็ไปขายของนี่แหละ
มันก็แหม่ยังไงล่ะคนจะเที่ยวนะฮะ

เออเนี่ยฮะก็เดินขายของกันไปเยอะแยะมากมาย
ก็สุดท้ายมีการเผชิญหน้ากันทั้งสองฝ่าย
เจ้าหน้าที่เทศกิจถูกพ่อค้าแม่ค้าพยายามต่อว่าทำร้ายร่างกายด้วย
เพราะไม่พอใจที่ถูกเทศกิจจับกลุ่มและยึดสินค้า
เกือบจะเกิดการปะทะกันขึ้น
เนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้าพยายามเข้าไปยื้อแย่งสินค้าที่ถูกยึดไปกลับคืนมาจากเจ้าหน้าที่

ซึ่งเป็นนักจัดการงานเทศกิจอบตอ่าวนางเนี่ย

หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวว่าถูกพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปรบกวน
ขณะที่พักผ่อนนอนอาบแดดบริเวณริมชายหาด

ก็จะนำสินค้าต่างมาเสนอขาย

คือคนจะเที่ยวคนจะนอนพักอาบแดดไง

ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
แต่ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม
กำลังเจ้าหน้าที่เขามีน้อยกว่าพ่อค้าแม่ค้า

แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดด้วย
ทำให้ระหว่างเข้าจับกลุ่มก็เลยถูกต่อว่า
แล้วก็ถูกตีด้วยนะ

ทุบไหล่ทุบหลังเลยใช่ไหมคะ
ต้องฝากเทศกิจนะเอาทหารไปด้วยดีกว่า

โดยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องการจะมีเรื่องกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรอกนะครับ
สุดท้ายพยายามที่จะลาดถอยออกมาเอง

แล้วก็ไม่สามารถจับกลุ่มใครได้เลยนะฮะ
อย่างไรก็ตามก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไปช่วยในการปราบรามผู้ที่กระทำผิด
โดยข้อหาคือจำหน่ายสินค้าในทางสาธารณะ
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เป็นไปตามพรบรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ป้ายมีนะป้ายมีแต่ไม่ทำตาม
พอจับแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวทำร้ายร่างกายขึ้นมา

เพื่อภาพที่สวยงามของทะเลไทยนะครับ